จากนี้ไปประชาชนที่ใช้บริการที่สนามบินดอนเมือง

แล้วก็เดินทางด้วยรถโดยสารขอสมก
จะได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น

เพราะว่าขอสมกได้ร่วมกับธนาคารกรุงไทย
เพื่อเป็นทางเลือกให้กับประชาชนครับ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรับชำระค่าโดยสาร

หรือขอสมกสายแอร์พอร์ตบัตร
โดยธนาคารกรุงไทยเป็นธนาคารแห่งแรก
ที่ได้รับความไว้วางใจจากขอสมก.
มาติดตั้งบนรถโดยสารขอสมก
เพื่อเป็นทางเลือกในการรับชำระค่าโดยสาร
ให้กับประชาชนที่ใช้บริการสนามบินดอนเมือง

ด้วยรถขสมกสายแอร์พอร์ตบัส
และในเร็วนี้จะเพิ่มขึ้นอีกสองเส้นทาง
คือในเรื่องของการชำระ ค่าโดยสารต่างๆ
ก็ไม่ต้องพกเงินสดนะครับแล้วก็ไม่ต้องมีบัตร
แล้วก็ชำระค่าโดยสารได้ในทันที
ไม่ต้องมีการทอนตังค์ไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้น
อันนี้ก็เป็นความสะดวกสบาย

สมกกับทางธนาคารกรุงไทยนะครับ
วิธีการชำระค่าโดยสารทำได้ง่าย
อัตราค่าโดยสารแบบ สามสิบ บาทตลอดสาย

ส่วนอัตราค่าโดยสารตามระยะทาง

โดยผู้โดยสารตรวจสอบราคาค่าโดยสาร
ก่อนใส่รหัสพินเพื่อยืนยันตัวตน
เสร็จแล้วหน้าจอจะแสดงการชำระค่าโดยสาร
พร้อมบันทึกสลิปการชำระเงินไว้เป็นหลักฐาน

ซึ่งไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม

การทำรายการชำระเงินของผู้โดยสาร
ในเครื่องแท็บเล็ตประจำตัวพนักงาน
ขณะที่ขสมกสามารถตรวจสอบ

เว็บไซต์ได้แบบเรียลไทม์
ตอนนี้ทุกวันในการใช้ชีวิตของประชาชนทั่วไปเนี่ย

แล้วก็จะมีการใช้โมบายแอปพลิเคชัน
ของธนาคารพาณิชย์ต่าง
ซึ่งสิ่งที่มาพร้อมกับธนาคารแอปพลิเคชัน

ซึ่งในเมื่อมีความพร้อมติดตัวอยู่แล้วเป็นประจำ
การที่เราสามารถใช้เครื่องมือดังกล่าว
ในการ ขึ้นรถ จากสนามบินเข้าสู่ในเมือง
ก็จะทำให้สะดวกสบายไม่ต้องมาเตรียมเงินสด
อันนี้ก็คือในฐานะของผู้ใช้
ในฐานะของผู้ให้บริการคือขอสมก.
ก็สะดวกตรงที่ไม่ต้องบริหารเงินสด
ไม่ต้องทอนเงินและสามารถเห็นข้อมูลได้

รถโดยสารที่ให้บริการรับชำระค่าโดยสาร
จ่ายได้ทุกธนาคารติดที่ด้านหน้าด้านหลังรถ
และประตูทางขึ้นทั้งสองประตู
ซึ่งได้เปิดทดลองใช้ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายน สองพัน
ที่ผ่านมาได้รับการตอบรับที่ดีจากประชาชน
และมีผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
คาดว่าบริการนี้จะเป็นทางเลือกใหม่
อำนวยความสะดวกทั้งผู้โดยสารและผู้ให้บริการ

และลดต้นทุนการจัดการระบบโลจิสติก
ให้กับคสมกอีกด้วย